มาดูเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ต้องใช้คำว่าไม่คาดฝันจริง
แล้วก็ไม่คาดคิดด้วยไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นและไม่คิดว่าจะเป็นไปได้
คือมีเด็กนะคะ ประมาณชั้นม๓
ขี่รถจักรยานยนต์อยู่และทีนี้ปรากฏว่าขี่ผ่านหมู่บ้าน
ลมแรงค่ะพัดได้สายสินมาพาดจังหวะขี่ผ่านพอดี
พาดคอเกือบเสียชีวิตเลยนะคะ
ผู้ประสบเหตุครั้งนี้ก็คือเด็กชายคนนี้แหละค่ะ
เด็กชายประดิษฐ์นันสูงเนินอายุแค่สิบสามปีเอง
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
แล้วก็เด็กชายนัทศาสตร์สาแชร์อายุสิบสี่ปี
นักเรียนชั้นมัธยมมาศึกษาปีที่สามค่ะ
อยู่ในโรงเรียนพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
นี่แหละค่ะได้สายสินต้นเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองวันที่แล้ว
เด็กชายนัทศาสตร์ขี่รถจักรยานยนต์

แต่ปรากฏว่าไปถึงบ้านเพื่อนแล้วไม่เจอเพื่อน
ก็เลยอะขี่รถกลับบ้านก็แล้วกัน
ทีนี้จังหวะขี่กลับลมพัดแรงมาก
จู่มีด้ายสายสินค่ะไม่รู้ปลิวมาจากไหนล่ะ
แต่ปลิวมาพาดที่ลำคอของเด็กชายนัทศาสตร์
ด้วยความตกใจเนี่ยน้องเขาก็เลยหยิบด้ายสายสินออกให้พ้นคอ
คือเหมือนขี่มาเร็วแล้วก็มีอะไรพาดผ่านคอ

สายสินเนี่ยก็เลยปลิวไปพาดลำคอเด็กชายประดิษฐ์ที่นั่งซ้อนท้าย
ถูกบาดคอเป็นรอยลึกยาวรอบลำคอเลยนะคะ
ซึ่งพอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยเด็กทั้งสองคนก็เลย
ด้านนางฉลวยหลวงแสงอายุห้าสิบแปดปี
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลไตรตรึงก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
เป็นสายสินในงานประเพณีประจำปี
ที่ชาวบ้านเขาร่วมกันจัดขึ้นทุกปี
โดยจะมีการนำสายศีลแบบนี้โยงรอบหมู่บ้าน
แล้วก็ผูกติดกับบ้านเรือนของประชาชน
เป็นความเชื่อนะคะว่าจะช่วย
เรียกว่าเอาเคราะห์เอาโรคภัยไข้เจ็บ
และสิ่งอัปมงคลทั้งหลายออกไป
แล้วก็เหลือแต่ความสุขความเจริญเอาไว้
ซึ่งเหตุการณ์นี้เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นครั้งแรก
ไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนเลย

ที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
ก็เลยทำให้เชือกเนี่ยบาดคอน้องคนนี้เป็นรอยยาวเลยนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการประชุมร่วมกัน

ไม่ให้เกิดเรื่องลักษณะนี้ขึ้นอีก
อันตรายเหมือนกันนะเชือกเส้นบางแบบนี้
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเขาก็โชว์แผลให้ดูที่คอของน้อง
ก็จะเป็นเส้นเป็นสีแดงอะนะก็รอยบาด
คือความบางบวกกับความเร็ว

ถ้าเร็วกว่านี้อาจจะเข้าไปลึกกว่านี้

เรื่องของการพันสายสินรอบหมู่บ้านรอบบ้าน
อะไรต่างก็อาจจะต้องระวังให้มากขึ้นด้วยนะคะ